สามคันนี้ซิ่งแข่งกันมา รถคันนี้ไม่ได้รู้อีโหน่อีเหน่ด้วยเลย ฮะ
กำลังจะเลี้ยวเข้าซอย ก็เลยไปต่อไม่ได้เลยค่ะ
เพราะถูกชนอย่างจังนะคะนี่กล้องจับภาพเอาไว้ได้ตอนประมาณ
แปด ศูนย์นาฬิกาแปดนาทีของเมื่อคืน
บนถนนสายปลวกแดงโรงน้ำตาลอยู่ที่จังหวัดระยองค่ะ
ซิ่งมาทางตรงสามคันรถสีขาวกำลังจะเลี้ยวขวาเข้าซอย
หนึ่งในสามที่ซิ่งกันมาพุ่งชนหน้ารถอย่างจังคือคนขี่มอเตอร์ไซค์ชนรถเก๋ง
คนขี่ก็กระเด็นออกจากรถนะคะเพื่อนก็ต้องวนกลับมาดู
ผู้บาดเจ็บคือนายคงเกษมวัฒนภิรมบาดเจ็บที่ซี่โครงค่ะ
กู้ภัยต้องเร่งนำตัวส่งโรงพยาบาลปลวกแดงพ่อค้าขายสาระเป๋าตรงนั้นเนี่ย
ให้ข้อมูลบอกว่าถนนช่วงนี้มีอุบัติเหตุบ่อย
เพราะว่ารถจะเลี้ยวเข้าซอยในขณะที่รถมาทางตรงก็มาเร็วนะคะ
เขาบอกว่าโอ้โหกู้ภัยนี่วิ่งประจำเลยเส้นนี้นะคะมาต้องมารับคนเจ็บประจำเลย
ก็อาจจะต้องมีป้ายเตือนหรืออะไรยังไงหรือเปล่าคะเพราะว่าถ้าเกิดอุบัติเหตุบ่อยแบบนี้นะคะ
นี่ค่ะก็เป็นอีกหนึ่งเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นค่ะ